อันนี้มันเป็นประเด็นวิภาควิจารณ์กันปมของคุณชาดาอย่างนี้

แต่ว่าดูนายของคุณชาดาก่อนก็คือคุณอนุทินนั่นเองค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการครอบครองปืน
คุณอนุทินบอกว่าจะลดจำนวนการครอบครองปืนลงนะ
เรื่องนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าตั้งใจนะคะ
จะลดจำนวนการครอบครองอาวุธปืน

เดี๋ยวจะมีการหารือกับทางอธิบดีกรมการปกครอง
ไม่ให้มีการออกไม่ให้มีการอนุญาตออกใบพกปืนกับคนทั่วไปละ
รวมถึงต้องควบคุมสิ่งเทียมอาวุธปืน
ก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละแบล็งกันมาดัดแปลงต่างอ่าอ่า

บีบีกันเอ่ยหรืออะไรเนี่ยต้องให้ขึ้นทะเบียนไม่ใช่ซื้อง่าย
ขายคล่องๆ เข้าไปในแอปช้อปปิ้งออนไลน์แล้วซื้อได้
ตรงนี้แหละเป็นโอกาสที่จะแก้ไขกฎหมายให้เรียบร้อย
จากนี้ก็ต้องควบคุมต้องป้องกันต้องเพิ่มบทลงโทษ
ในเรื่องเกี่ยวกับการพกพาอาวุธปืนด้วยค่ะ
ผมจะขอเป็นนโยบายว่าตราบใดที่ผมยังอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ผมคงจะขอไม่ให้มีการอนุญาตออกใบพกปืนนะครับ
ให้กับคนทั่วไปเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีความ ไม่มีเหตุมีผลนะครับ
คนที่มาขอใบพกปืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าชีวิตอยู่ในอันตราย
ถ้าเราไปให้เขาถือปืนอีกมันก็ยิ่งอันตรายเพิ่มความอันตรายเข้าไปใหญ่
นั้นตรงนี้ก็จะออกเป็นนโยบายไป
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการลดจำนวนการครอบครองอาวุธปืนหลังจากนี้

แต่ประเด็นในโซเชียลเนี่ย

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คือมันมีภาพตั้งแต่วันที่เกิดเหตุคือวันที่สาม
หลังจากที่คุณชาดาไปคุยกับผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีแล้ว

ก็จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ที่ห้าง

เพราะว่ารู้มีมารยาทไง

คุณชาดาบอกแบบนี้เลยเพียงแค่อยู่ตรงหน้าประตู

ก็เลยชวนให้ขึ้นไปด้วยก็แค่นั้นเอง

ตัวผู้ก่อเหตุนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อยู่ในสำนวนคดีเป็นหน้าที่กับตำรวจเป็นหน้าที่

ผมอยากบอกว่าน้องน่าสงสาร

ส่วนภาพที่เป็นดราม่าว่าอ้าว

เพิ่งเกิดเหตุไปแล้วเหมือนกับ

ทำไมท่าถึงเป็นแบบนี้
ยกนิ้วโป้งเหมือนจะยิ้มหรือเปล่า

นักข่าวไปถามคุณชาดาคุณ ชาดาก็ อืม

มีอารมณ์เหมือนกันสิ่งที่คุณชาดาอธิบาย

อธิบายเองดีกว่าค่ะ จะให้ผมพูดยังไง ถ้าผมหิวแสงผมก็เดินไปหาแล้ว ผมก็ชี้นิ้วโป้งว่าข้างในให้ข้างในเขาพูดนะครับ

จะไม่ให้ผมใช้มือชี้นิ้วโป้งชี้

คนข้างในเดี๋ยวคนข้างในเขาจัดการเอง
เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการเอง

คุณอย่าทำลายสังคมแบบนี้นะครับ
ผมพูดได้เลยว่าหน้าไหนที่พูดเรื่องนี้ผมไม่สน

แล้วผมก็มีมารยาทผมก็ใช้คำเพราะ

ผมก็บอกเดี๋ยวข้างหลังเขาว่ากันนะครับ

หมายถึงว่าชี้ไปทางคนข้างหลังใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงข้างหลัง ข้างหลังก็ ให้คนข้างหลังพูด

อ๋อ เป็นคำ ชี้แจงจากคุณชาดานะคุณผู้ชมฮะอืม แม่ ครับค่ะ